วันนี้เรายังเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามนะครับ

กรุงเทพถนนงามวงวาน ใช่ค่ะ

สี่ทุ่มคืนนี้ เดี๋ยวจะประกาศกันว่าจะเอายังไงถ้านายกรัฐมนตรีไม่ลาออกตามข้อเรียกร้องนะฮะ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับดูตรงเรื่องการขีดเส้นตายให้นายกลาออกก่อนนะครับ
หนึ่งในข้อเรียกร้องของกลุ่มรัศดรหกสามที่ได้เรียกร้องเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับในหลายๆข้อ
ข้อหนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าให้เวลาสามวัน
แล้วก็บอกว่าสามวันที่นับเนี่ยก็คือถึงสี่ทุ่มคืนนี้ นะครับ ค่ะ
ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงวันนี้เนี่ยนะฮะ ในช่วง สายๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทางกลุ่มรัศดรนะฮะที่ ปักหลักชุมนุมอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็ค้างคืนนะครับ
วันนี้มีการแถลงประกาศท่าที ตั้งโต๊ะแถลงแบบนี้นะครับ
โดยนายจตุพัฒน์ บุญพัฒนารักษาหรือว่าไผ่ดาวดินเป็นหนึ่งในแกนนำนะครับ
บอกว่าทางกลุ่มรัษฎรหกสามขอขีดเส้นตายให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หลังจากที่ภาพนี้ฮะ นี่คือภาพที่กลุ่มรัศดรเนี่ย
เคยเคลื่อนขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
แล้วก็เอานังสือลาออกลักษณะแบบนี้ไปแสดงเป็นเชิงสัญลักษณ์ไปยื่นเอาไว้ให้
บอกว่าต้องลาออกภายในสามวันเพราะฉะนั้นก็คือนับถึงสี่ทุ่มคืนวันนี้
หากพลเอกประยุทธ์ไม่ทำตามข้อเรียกร้องกลุ่มราษฎรบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะประกาศ
กำหนดท่าทีการเคลื่อนไหวการยกระดับการชุมนุมต่อไป
ก็วันนี้เราจะปักหลักอยู่ที่นี่นะครับ เราจะปักหลักอยู่ที่นี่จนรอคำคำตอบจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ แล้วหลังจากท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราก็จะกำหนดการเคลื่อนไหวอีกที เพราะว่าเราต้องรอให้ราษฎรทั้งหลายมาเป็นสักขีพยานและมาออกแบบร่วมกันครับ กำหนดระยะเวลาไหมคะว่าภายในกี่โมงของวันนี้คะ ก็วันนี้ก็เข้าใจว่าประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ ที่เขาจะ มีเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลานะครับสี่ทุ่ม
ถ้าวันนี้สี่ทุ่มไม่มีคำตอบใดหรือไม่มีการพยายามทำตามข้อเสนอเรียกร้องใดๆเนี่ย

เราจะนอนรอฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและวันนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบมายังไง
เราพร้อมที่จะเคลื่อนในวันต่อๆไปครับ
ก็เป็นการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับเพจหลักๆของเขาอย่างกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
แล้วก็เพจของเยาวชนปลดแอกนะฮะ ที่ก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารตลอดเรื่องการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรนะครับ ค่ะ
วันนี้กลุ่มรัศดรที่ปักหลักอยู่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยยังได้อ่านแถลงการในการเชิญชวนแนวร่วม
บอกว่าขอให้มาร่วมกันออกแบบการชุมนุมนะครับแล้วก็ยืนยันสามจุดยืนเดิมที่เรียกร้องเอาไว้
คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากการเป็นนายรัฐมนตรี ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูลใหม่

การที่จะเปลี่ยนแปลงได้ พวกเราจึงต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วน
ทั้งคณะราษฎร ราษฎร และแนวร่วมกลุ่มอื่นๆ มาช่วยกันออกแบบการชุมนุม
เพราะขบวนการเคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นธรรมนี้ต้องเป็นของราษฎรทุกคน
สุดท้ายนี้เราจะพูดคำว่าปล่อยเพื่อนเราพร้อมกันแปดครั้ง เพื่อให้เพื่อนเราแปดคนได้ยิน
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
นี่นะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปนะคะ
เหนือจากข้อเรียกร้องสามข้อหลักๆที่บอกไปก็มีข้อเรียกร้องลักษณะของการให้ปล่อยเพื่อนเราก็คือ
แกนนำที่ถูกควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้แล้วก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะคะ
ทีนี้มาดูพื้นที่การชุมนุมในกรุงเทพมหานครนะคะ
จริงแล้วในเพจเยาวชนปลดแอบฟรียูธเนี่ยก็มีการนัดแนะกันบอกว่าใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ให้ไปตรงนั้น
ค่อยไล่เรียงไปในพื้นที่กรุงเทพอย่างเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
จริงแล้วก็ปักหลักชุมนุมกันตั้งแต่เมื่อวานค้างคืนต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะ
ส่วนที่แยกกิ่งแก้วลากระบังค่ะก็ตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
แต่พอถึงเวลาเนี่ยไม่ได้มีมวลชนไปชุมนุมกันตามที่นัดหมายนะคะ
อาจจะไม่ใช่ลักษณะของการนัดของกลุ่มใหญ่เป็นกลุ่มย่อย
ก็เลยมวลชนไม่ค่อยเยอะมากสำหรับในพื้นที่สี่แยกบางนา
ก็มีบางส่วนที่ไปแล้วก็บอกว่าขอยุติตรงแยกบางนาแล้วไปรวมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ใช่นะครับเดี๋ยวไปดูเรือนจำพิเศษกรุงเทพหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับจะรายงานสดสถานการณ์ล่าสุดเข้ามานะครับ
ว่าการชุมนุมที่นั่นเป็นอย่างไรติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์รายงานสดเข้ามาครับ กลุ่มผู้ชุมนุมเตรียมยกระดับการชุมนุมนะครับหากนายกรัฐมนตรีไม่ยอมลาออกขีดเส้นใต้สี่ทุ่มคืนนี้นะครับขณะเดียวกันบรรยากาศที่บริเวณหน้าเรือนจำพิ
กรุงเทพขณะนี้การปราศัยยังคงมีอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันกลุ่มมวลชนก็เริ่มทยอยมาจับจองพื้นที่เพื่อรับฟังการปราศัยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ก่อนนะครับบริเวณหน้าเวทีนะครับ
ยังคงมีการปราศัยกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเย็น สิบหกนาฬิกา
ขณะเดียวกันมวลชนก็ยังคงทยอยเดินทางกันเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าวันนี้จะบางตากว่าเมื่อวานแต่ยังคงมีกลุ่มมวลชนยังคงนั่งปักหลักกันอยู่ตรงนี้เพื่อรับฟังการปราศัยนะครับ
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นก็เริ่มมีการทยอยเดินทางกันเข้ามาของกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ เมื่อช่วงเย็นประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
บอกว่าการชุมนุมวันนี้ยังคงปักหลักชุมนุมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
รอดูท่าทีนายกรัฐมนตรี
ว่าจะเซ็นลาออกตามที่คณะราษฎรยื่นข้อเรียกร้องไป
โดยวันนี้ก็ครบกำหนดตอนสี่ทุ่มนะครับ
ตนจะรอดูว่านายกจะลาออกหรือไม่
หากไม่ลาออกก็จะยกระดับการชุมนุม
แต่ยังไม่บอกนะครับว่าจะไปที่ไหนอย่างไร
ขอฟังคำตอบจากนายกรัฐมนตรีก่อน
ซึ่งขณะนี้ประชาชนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมา ออกมาเรียกร้องนะครับให้นายกลาออก
ถ้าฟังเสียงประชาชนแล้วจะฟังเสียงใคร
ส่วนกรณีที่ตำรวจออกมาแถลงว่าที่พวกตนชุมนุมนั้น
ถือเป็นการกระทำผิดกฎหมายและเตรียมจะดำเนินคดี
นายทัชพงศ์บอกว่าไม่กลัวและไม่กังวลใด
เพราะการที่ออกมาเรียกร้องหรือทำอะไรก็มองว่าพวกตนนั้นผิดมาโดยตลอด
สำหรับการชุมนุมวันนี้นั้นนะครับประเด็นการประสัยบนเวที
ตัวแทนผู้ชุมนุมจะสลับผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยสามเรื่องหลักด้วยกันนะครับ
คือการครบกำหนดสามวันที่จะยื่นจดหมายให้นายกรัฐมนตรีจะครบกำหนดในวันนี้สี่ทุ่มนะครับ
โดยผู้ชุมนุมจะขอดูท่าทีนายกก่อนจะประกาศเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง ข้อสอง
เรียกร้องปล่อยเพื่อนที่ถูกควบคุมตัวในเรือนจำ
หลังจากที่ศาลอุทธรณ์ไม่อนุญาตให้ประกันตัวรุ้งแพนกวินและไม้ สาม
การบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
ทั่วประเทศนะครับที่เขาไม่เอาด้วย แต่เพียงแต่ว่าเขามาอย่างสันติ
เขาไม่ใช่การชุมนุมแบบสมัยก่อน
ที่ออกมาแสดงพลังแล้วต้องไปปิดธรรมเนียบล้อมธรรมเนียบ
เข้าไปยึดในธรรมเนียบหรือไปปิดสถานที่ราชการ
แต่นี่คือการแต่นี่คือพลวัตของประชาชน

ให้เห็นว่ามีหลายคนที่ไม่พอใจ
แล้วเราก็กลับบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงการประทะ
เพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับการได้รับการสูญเสียหรือบาดเจ็บ

ผมมั่นใจในน้องนักศึกษาอาชีวะ
แล้วผมก็มั่นใจในมวลชนอาสา

แล้วมันได้ลบภาพลักษณ์ของสังคมไทย
ที่มองนักศึกษาอาชีวะว่าใช้กำลังรุนแรง

เพราะว่าอย่างที่บอกคืนนี้สี่ทุ่ม
ถ้าประยุทธ์ไม่ลาออกพรุ่งนี้เรายกระดับ

ขอให้รอฟังหลังสี่ทุ่มครับ

ส่วนเรื่องการรักษาความปลอดภัยการชุมนุมนะครับ
หลังเมื่อคืนนี้มีชายแต่งกายคล้ายตำรวจ
พกอาวุธปืนเข้ามาในที่ชุมนุม
ซึ่งในวันนี้กาดที่ดูแลความปลอดภัย
เป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะและจิตอาสา

การดูแลรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากขึ้นนะครับ
หากพบพฤติกรรมไม่เหมาะสม

เพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาในพื้นที่ชุมนุม
ครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดขนาดนี้อีกครั้งนะครับที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือเรียกได้ว่าเป็นตลาดนัดแล้วล่ะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่หิวนะครับก็มาซื้ออาหารกินกันแล้วกลับไปชุมนุมกันต่อ
ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นรถพยาบาลที่มาจอดสแตนบายไว้สองคันนะครับ
ขณะเดียวกันบริเวณเต็นต์และกลุ่มที่ชุมนุมก็ยังคงมี กลุ่มมวลชนนะครับ
เดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแล้วก็จับจองพื้นที่เพื่อรอฟังการปราศัย
แล้วก็แน่นอนว่าตรงนี้ยังคงปักหลักกันอยู่แล้วก็ใครที่ต้องการที่จะนอนแคมป์ที่นี่นะครับ
ก็ยังสามารถนอนได้เช่นเดิมซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีประชาชนมานอนอยู่จุดนี้แล้วนะครับ
มีการนำหมอนนำผ้าห่มนำเสือมาให้ได้นอนด้วยขณะเดียวกันบนเวทีนะครับ
ก็ยังคงมีการประสัยอย่างต่อเนื่องสลับสับเปลี่ยนกับดนตรีที่มาขับกล่อมให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ฟังกัน
บรรยากาศแม้ว่าวันนี้จะบางตากว่าเมื่อวานนะครับแต่ก็ยังคงมีประชาชนมวลชนมาปักหลักกันอย่างต่อเนื่อง
มีการดูแลรักษาความปลอดภัยของกลุ่มอาชีวะ ตลอดทั้งการชุมนุม
ขณะเดียวกันคืนนี้เราต้องจับตาแล้วครับเพราะว่ามีการขีดเส้นตาย ว่าให้นายกออกลาออกนะครับ
กำหนดขีดเส้นตายคือสี่ทุ่มซึ่งสี่ทุ่มคืนนี้ก็จะมีการแถลงข่าวของกลุ่มแกนนำด้วยนะครับ
การแถลงข่าวช่วงสี่ทุ่มจะเป็นอย่างไรแล้วทิศทางการเคลื่อนไหวการชุมนุมครั้งนี้จะเป็นอย่าง
เดี๋ยวจะติดตามให้คุณผู้ชมต่อไปนะครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของคืนนี้ครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ